มาดูกันต่อเลยนะคะกับเรื่องของการนำเข้าสารเคมีเหล่านี้
ซึ่งนอกจากสารเคมีที่มีการสั่งห้ามแล้วเนี่ย
สารเคมีที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
จากกรมวิชาการเกษตรในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานั้น
ก็ยังคงเป็นสารเคมีในกลุ่มเดิมนะคะ
นั่นก็คือกลุ่มที่ใช้ป้องกันกำจัดวัชพืช
ภาพรวมการนำเข้านั้นมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นค่ะทั้งเรื่องของชนิดของสารแล้วก็ปริมาณ
มูลค่าเฉลี่ยก็อยู่ในระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะ
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนสารนำเข้าทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด ชนิด
มีปริมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สารนำเข้าลดลงเหลือ สองร้อยสิบ ชนิด ปริมาณ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบสาม ตัน
มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบสาม ชนิด
ปริมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน มูลค่ากว่า สองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสอง ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็น สองร้อยห้าสิบเจ็ด ชนิด
ปริมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบหก ตัน มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจำนวนสารนำเข้าก็เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบเก้า ชนิด
ปริมาณเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อยยี่สิบสี่ ตัน คิดเป็นเงินกว่า สองหมื่นหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบการนำเข้าวัตถุอันตรายในช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ
พบว่าสารเคมีที่มีการนำเข้าสูงสุดสามอันดับแรก
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในประเภทของการป้องกันกำจัดวัชพืช
ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มเดิมค่ะ